ช้างศึกทีมชาติไทยค่ะก่อนที่จะลงแข่งขันอาเซียนคลับ
ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้จะไม่มีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกแล้วนะคะ
เพราะว่ามิรวรรณรายวัชค่ะก็อยากจะติวเข้มเรื่องของแท็กติกค่ะ

เตรียมที่จะลงทำศึกฟุตบอลอาเซียนคลับ
ก็จะแข่งขันกัน เก้า พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ
โดยนายพาทิตสุภพงศ์นะคะรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ฝ่ายต่างประเทศออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ทีมไทยจะไม่มีเกมอุ่นเครื่องระหว่างการเก็บตัวนะคะ

ที่ต้องการจะติวเข้มแท็กติกอย่างเข้มข้น

ซึ่งก็คิดว่าไม่มีผลต่อผลงานในรายการนี้อย่างแน่นอน
ส่วนหลังจากจบการแข่งขันอาเซียนคลับนะคะ
ทีมชาติไทยก็จะต้องเตรียมลุยศึกเอเชียนคลับต่อ
ซึ่งเบื้องต้นค่ะทีมไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องในบ้านหนึ่งเกม
แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในการพิจารณานะคะว่าจะอุ่นเครื่องกับทีมอะไรค่ะ
มาดูความเคลื่อนไหวทีมชาติเวียดนามกันบ้างนะคะ
ที่มีความคาดหวังสูงแต่อย่างไรก็ตาม
มั่นใจว่าทีมไทยทีมจะสามารถทวงความยิ่งใหญ่ได้นะคะ

และก็จะติวเข้มแท็กติกในช่วงที่เก็บตัวอยู่ที่เกาหลีใต้
ก่อนจะเดินทางกลับในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะเวียดนามก็เคยคว้าแชมป์อาเซียนคลับหนึ่งสมัยในปี สองพันแปด
แล้วก็จะมีเกมอุ่นเครื่องสามเกมในสโมสรเกาหลีใต้นะคะ